สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ ท่าน พลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตา
ได้นำเสนอ วาระเพื่อพิจารณาสำคัญคือการขยายระยะเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ในทุกท้องที่ทั่วราชอาณาจักร ครับด้วยเหตุผลที่ มีอยู่ประมาณสามข้อนะครับ
การขยายนี้ทางท่านผอ สบคเน้นย้ำว่าขยายเพื่ออะไร
คำตอบคือเพื่อความมั่นคงด้านสาธารณสุข อันนี้เป็นจุดหมายหลักขึ้นมาก่อนนะครับ
เพราะฉะนั้นเหตุผลที่จะรองรับ ต้องประกอบไปด้วยเหตุผลที่เชื่อมโยงกับเรื่อง
ความมั่นคงด้านสาธารณสุขทั้งสิ้น มีสามเหตุผลครับ
หนึ่ง ยังคงมีความจำเป็นและต้องมีการบังคับใช้พรกนี้
เพราะอะไรครับ เพราะต้องการเอกภาพ รวดเร็ว มีความต่อเนื่อง
มีประสิทธิภาพ และมีมาตรฐานกลาง ในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ที่ผมเคยนำเรียนนะครับว่ากฎหมาย ทั้งหมดที่เกี่ยวโยงกันกับเรื่องของ
ทางด้านสาธารณสุขการควบคุมโรค ไม่ใช่แค่เอาพรบโรคติดต่อ
มาใช้แล้วได้ผลนะครับ ไม่เพียงพอครับ
ต้องมีการประกอบกฎหมาย สี่สิบ กฎหมาย มาอยู่ภายใต้พรกฉุกเฉิน
เราถึงจะปฏิบัติตรงนี้ได้ ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับ
พรกฉุกเฉินไม่ได้เกี่ยวข้องกับติดเชื้อรักษากันในโรงพยาบาลอย่างที่ว่านะครับ
อย่างที่เราเคยคุยกัน มันจะเชื่อมโยงไปถึงการเดินทางเข้ามา
ในต่างประเทศ พูดถึงการเคลื่อนย้ายการใช้พาหนะยานอากาศยาน
การตรวจคนเข้าเมือง จิปาถะอีกมากมายก่ายกอง สี่สิบ
กฎหมายนะครับต้องเป็นเอกภาพและรวดเร็ว
นั่นคือความสำคัญในการที่จะ ให้เกิดพรกฉุกเฉินนี้มาทำให้เกิดเอกภาพ
ข้อที่สองครับ เป็นการเตรียมรองรับในระยะต่อไป
คำนี้มีความสำคัญยังไงครับ เพราะว่าประเทศไทยอยู่ในระหว่างการ
เกิดกำหนดมาตรการการผ่อนปรนในระยะที่สองตอนนี้คือสอง
ต่อไปคือสามและสี่ สามและสี่เนี่ย เทียบกับหนึ่งและสอง
สิ่งที่ต่างกันคือความเสี่ยงของ สาม และ สี่ จะสูงกว่า
เสี่ยงเรื่องอะไรฮะเสี่ยงเรื่องสาธารณสุขคือเรื่องติดเชื้อ
หนึ่งกับสองเนี่ยสีขาวสีเขียวเนี่ยเปิดขึ้นมาแล้วเรายังพอใจเรายังเห็นตัวเลขเป็นศูนย์เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นหลักหน่วย แต่เมื่อไหร่ที่
ปรับไปเป็นระยะสามและสี่ กิจการกิจกรรมที่มีความเสี่ยงสูง
จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้ ที่หลายคนกังวลใจนะครับ
จะต้องสัมผัสกันอยู่ใกล้ชิดจะต้องทำอะไรทั้งหลายที่อยู่
ใกล้ๆกันมาก จะอยู่ในกิจกรรมที่สาม
มาตรการที่สามและสี่ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นพอตรงนี้ขึ้นมาแล้วครับ
พอมันมีความเสี่ยงสูง ก็ต้องมี จะบอกว่าพอความเสี่ยงสูง
ตัวกำกับจะหย่อนลงก็ลำบากแล้วนะฮะ
เพราะเดิมที่กลัวกำกับที่ดีความเสี่ยงต่ำยังเอาอยู่ได้
แต่ถ้าตัวกำกับนี้หย่อนลงไปจะให้ยกเลิก
พรกนี้ลงไปแต่ปรากฏว่าพฤติกรรมความเสี่ยงสูงกลับมา
สิ่งนี้ครับไม่ไม่สมดุลกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างความสมดุลตรงนี้ให้เกิดขึ้น
จึงจำเป็นต้องมีมาตรการตามกฎหมาย เพื่อกำกับ บริหารจัดการ
เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการผ่อนคลายในระบบที่ มีระยะเวลาที่เหมาะสม
นี่คือเหตุผลข้อที่สอง ส่วนข้อที่สาม
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคยังไม่สิ้นสุด โดยมีข้อมูลว่าหลายประเทศยังคงมีการระบาด
และมีจำนวนผู้ที่ติดเชื้อในระดับที่สูง ถึงแม้ในประเทศไทยจะทำมาตรการครบทั้งสี่ระยะแล้วก็
นะครับจำเป็นต้องมีการต้องมีระยะเวลาเพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดประเทศ
อาทิมาตรการด้านกฎหมายนะครับแผนปฏิบัติการในบริหารการบริหารวิกฤต
เพื่อรองรับการความเสี่ยงที่อาจจะกลับมาแพร่ระบาดของโรค เมื่อกี้ที่ผมเอากราฟขึ้นมาของของทั่วโลกกำลังชันขึ้น
ของเราเป็นกราฟที่ลดลงจนกระทั่งแตะที่ศูนย์ เรามีการซีลประเทศไทย
เรามีการเอาคนเข้ามา เราควบคุมของเราได้ แต่ถ้าไม่มีกฎหมายควบคุม เราเปิดพับ
ตัวเลขที่กำลังสูงสูงอยู่ต่างประเทศ ก็จะอาจจะไหลเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเรา
โรคติดต่อโรคแพร่ระบาดไม่มีพรมแดนอย่างที่ว่าไงครับงั้นสิ่งที่เกิดขึ้น
เกิดขึ้นจากความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชนคนไทยกับ ระบบของการจัดการภาครัฐ
ซึ่งเอื้อต่อการควบคุมจัดการของท่าน ตรงนี้ต้องเหมาะสมกันทั้งสองอย่าง
นำเรียนว่าวันนี้ ทาง คณะกรรมการของสบค คุยกัน นะครับ
แล้วก็ปรึกษากันแล้วก็เห็นชอบครับ ให้มีการเสนอข้อเสนอนี้
ต่อ คณะรัฐมนตรีหรือคอรมอ เพื่อขยายต่อ นะครับ
จากวันที่ หนึ่ง มิถุนายนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้
วันนี้เราอยู่ในระยะที่สองซึ่งจะหมดประมาณสักสิ้นเดือนนี้
เราแค่สองนะครับ แล้วถ้าเราบอกว่าหลายคนบอกว่ายกเลิกเถอะ
พอแล้ว ประเด็นก็คือ เราอยากจะเข้าสู่ระยะที่สาม
ถึงตอนนั้นถ้าไม่มีพรก จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราจะเอาระยะที่สี่
ถ้าไม่มีพรกจะเกิดอะไรขึ้น นี่คือสิ่งที่ผมต้องถามย้อนกลับไป
อย่างพี่น้องประชาชนนะครับว่าตอนนี้เรามีความมั่นใจ ในทุกๆเรื่อง
ถึงแม้มีพรกก็ไม่ได้หมายความเป็นที่สุดนะครับแต่ว่าก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือ
ที่ทำให้เรามีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และทุกๆท่านก็เข้าใจด้วยกันว่า
เราทำไปเพื่ออะไร นั้นสิ่งเหล่านี้ เราจะทำเพื่อทุกๆท่าน
แล้วทุกๆท่านก็ทำเพื่อญาติของท่านเอง เพื่อคนของท่านที่ท่านรักกันเอง
แล้วที่สุดแล้วเราก็ทำเพื่อประเทศไทย เราถึงประสบความสำเร็จกันมาถึงตอนนี้ นะครับ
การประกาศภาวะฉุกเฉินเป็นเครื่องมือ อันหนึ่งเท่านั้นแต่ไม่ใช่ทั้งหมด
เพราะฉะนั้นตรงนี้ขออนุญาตนำเรียนเพื่อให้เกิดภาพตรงนี้ด้วยกัน